คนสู้ชีวิตของรายการเราเนี่ยสมัครแข่งขันเข้ามาเนี่ย

เราก็ได้พยายามคัดเลือกเอาคนที่เขาเดือดร้อนจริง
นอกจากเดือดร้อนแล้วเราก็คัดสรรคนที่มีจิตใจพร้อมที่จะสู้

และคนที่กำลังจะมาต่อไปนี้ค่ะคุณป่า

สู้สู้แบบไม่ครบสามสิบสอง

ถ้าอยากรู้ว่าการสู้แบบไม่ครบสามสิบสองคืออะไร

ผมชื่อนายชะกันสารสุ
อยู่ที่จังหวัดตากอำเภอวังเจ้า
เมื่อสิบปีกว่าที่แล้วที่ผมไม่เคยลืมเลยที่
เกิดเหตุการณ์กับผม คือ
เป็นวันที่ผมต้องเสียแขนขวาไป

นี่แหละครับ มันหล่นมาทับ แขนผม
โดนที่หัวลงมาด้วยมึนตอนนั้นมึนไม่รู้ว่าแขนตัวเองเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็มีผ้าปิดจมูกด้วยมันหายใจไม่ออก
ก็เลยจะเอาข้างที่ถนัดเนี่ยมาคว้าผ้า
ออกแต่มันไม่ขึ้นตอนนั้นถึงได้รู้ว่าแขนตัวเอง มันขาดห้อยล่องแร่งไปแล้ว
จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ จากประสบการณ์ที่ผมเป็นอย่างนี้
ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไป ก็เป็นชีวิตลำบาก
อยู่กับแฟน กับแม่กับลูกอีกสองคน
บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันสี่คน มีผมแล้วก็ภรรยาและลูกสองคนครับ
คนโตอายุหกขวบกว่า คนเล็กนี้สามขวบกว่าครับ
บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็ติดจำนองอยู่สามหมื่นครับ ปีหนึ่งก็ยังไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้ทั้งต้นทั้งดอกก็ทุกวันนี้ก็กลัวอยู่เหมือนกันครับ
กลัวหวั่นอยู่ว่าเขาจะมายึดเราหรือเปล่า
ผมมีแขนข้างเดียวผมไปหางานทำหรือไปสมัครงานที่ไหน
มันยาก เขาก็ไม่ค่อยจะรับผม ถ้าเราไม่รู้จักเขาหรือไม่มีใครไปฝากฝังเราอย่างเงี้ย
หาทำงานยากมาก เราต้องดิ้นรนหาเองแถวใกล้ๆบ้านเรา
ที่ว่ามีช่างก่อสร้างเขามารับเหมา ถ้ามีคนที่รู้จักกัน เขาจ้างไปมั่ง ผมก็ไป
อยากจะแบ่งเบาภาระจากแฟนจากเมียเราให้มากที่สุด
เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าผมไม่ได้ทำงานตรงนี้ตังค์อะไรไม่ค่อยมีเมียก็จะไปหาแล้ว
รับจ้างทั่วไปเขาจ้างเก็บมะละกอก็ไปเขาจ้างไปตัดต้นมันก็ไป
เอาทุกงานที่เขาจ้างที่เรามีรายได้เราทำหมดทุกอย่างเลย
พี่จักรเขามาขอเลิกกับหนูเขาบอกว่าเขามีแขนข้างเดียว
กลัวเขาเลี้ยงไม่ไหวเขาทำงานไม่ได้ แต่หนูไม่เลิกกับเขาหนูสงสารเขา
เราอยู่ด้วยกันมานานแล้ว เราไม่ลูกด้วยกันอย่างนี้มีทั้งสองคน
อยากบอกเขาว่า ผมรักเขามาก ถึงแม้เขาจะ

ไม่สะสวยในสายตาคนอื่นเขาแต่สำหรับผมอะ เขาสวยมากเขามีน้ำใจมาก

ก็เป็นเรื่องราวของคุณชะกันนะครับหนุ่มก่อสร้างที่ ประสบอุบัติเหตุในระหว่างการทำงาน
ก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ
วันนี้เขาก็มาเป็นผู้แข่งขันนะครับ
ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
พบกับคุณชะกันนักสู้มือเดียวครับ

ขอต้อนรับคุณชะกันนะครับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ครอบครัวมีกันห้าชีวิต
วันนี้มาครบเลยนะฮะมีใครบ้างนะครับ
ทางด้านนี้น่าจะเป็นคุณแม่นะครับ

สวัสดีครับ
อุบัติเหตุเกิดมาสิบปีแล้ว

กว่าปีตอนนั้นคุณชะกันแต่งงานหรือยัง

วันนั้นพอดีเขามีเหล็กคานเหล็กบีมตัวเห็ดห้าหรือหกตันประมาณนี้ครับ
ยกเป็นสิบยี่สิบคนก็ไม่ขึ้นนะครับ

ทีนี้เหล็กตัวเฮดตัวนี้มันจะมีล้ออยู่สองข้างเลยครับ
พอเรายกขึ้นปุ๊บเราก็ต้องทำการเลื่อนออกไปเพื่อที่จะวางก้อนปูนไว้พื้นที่สูงระดับขึ้นมา

ข้างนี้จำได้ห้าแต่ข้างนู้นมันพื้นที่ต่างระดับมันกว้างเนอะ
ข้างนั้นมีคนเดียวครับข้างนี้อันตรายมีห้าคน

แต่อยู่ด้านล่างไม่มีใครกล้าลงไปครับ

พอเริ่มเข็นเกิดอะไรขึ้น
เข็นก้อนปูนที่มันยกห้อยอยู่แล้วมันทำให้เหวี่ยงครับ

พอพอมันเหวี่ยงจากแรงคนผลัก
มันก็ทำให้เหวี่ยงมากขึ้นแล้วมันก็ทำ

แต่ผมไม่รู้ไม่รู้เลยว่าโดนอีท่าไหน
มันทับแขนเราเลยเหรอ?
ที่โดนแขนนี่ผมไม่รู้เลยว่าโดนแขนตัวเอง
แต่ที่ผมรู้แน่คือถากหัวผมไปเนี่ย

แล้วก็เซไปฟุบกับก้อนปูนที่ตัดขึ้นมา
พื้นข้างล่างมันมีน้ำอยู่แล้วครับ

ปั้งตอนที่โดนทับก็คือแขนเนี่ยจุ่มน้ำไปแล้วถูกไหม
ใช่ครับตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนจะขาดใจแล้ว
หายใจไม่ค่อยออก
ก็ยังมีสติอยู่นิดหนึ่ง
ก็ระลึกถึงคุณพระคุณเจ้าแล้วก็
จะยกแขนข้างขวาขึ้นมา

ผมไม่รู้เลยว่ามัน ร่องแร่งไปแล้วมันไม่มีแล้ว
ตอนที่ยกไม่ขึ้นแล้วก็ข้างซ้ายมันขึ้นอัตโนมัติครับ
จากนั้นก็ไปโรงพยาบาลก็ได้รับการรักษา
เขาผ่าตัดตัดต่อให้ใหม่ครับแต่ก็ไม่เป็นผล

น้ำเชื้อมันน้ำเน่าเนี่ย มันเข้ามันเข้าไปลึก

ตอนที่พี่รู้ว่าต่อไม่ได้แล้วพี่ต้องเสียแขนแน่นอนต้องตัดทิ้ง
ความรู้สึกตอนนั้นพี่พี่เป็นยังไงคะ
คิดมากครับหมอบอกว่าต้องตัดนะถ้าไม่ตัดก็จะแล่นเข้าสู่หัวใจ
อืม ว่าตัดก็ตัดครับหมอตัดสินใจตัดเพราะเอาชีวิตของเราไว้ก่อนอย่างนี้ครับ
แรกก็ไม่เป็นไรครับ พอนานวันเข้าเราชัก รู้แล้วว่าเราทำอะไรมันยากขึ้นเนี่ย
ก็เริ่มหงุดหงิด ทำอะไรไม่ได้ก็เริ่มหงุดหงิดเขาเรื่อยครับ
มันก็จะกลายเป็นที่อารมณ์ร้อนไปหน่อยกับหงุดหงิดในสภาพจิตใจของเรา
พอเราไม่สามารถคอนโทนจิตใจได้เนื่องด้วยหงุดหงิดที่เราขาดแขนแล้วมาทำอะไรไม่สะดวก
ตอนนั้นทำให้เราความรักกับคุณภรรยามีปัญหาไหมคะ
ก็มีครับมีมาเรื่อยครับเคยบอกเลิกกับแฟนก็หลายครั้งเวลาทะเลาะกัน
ก็บอกเขาว่าอยู่กับพี่มันมันเหนื่อยเมื่อยล้าต้องมาเลี้ยงดูพี่มันยากลำบากงั้น
ผมก็บอกเขาว่ากลับบ้านก็ได้นะเลิกกับพี่ก็ได้พี่ไม่ว่า
ให้โอกาสภรรยายังไปมีใหม่ยังมีชีวิตที่ดีกว่าที่จะมาอยู่กับเราอย่างนี้ครับ
คือตอนนั้นมีน้องหรือยัง ตอนนั้นยังไม่มีเลยครับ
แต่ว่าไม่มีน้องด้วยกันเขาแขนขาดแล้วคุณน้อย

ก็ไม่เลิกเขาอะสงสารเขาอะสงสารเขาเขาแบบว่ารักเขาอะ

ว่าแม่แขนไม่เป็นไร เราไม่แคร์

เรามีแขนเรามีมือเราเลี้ยงเขาได้
คุณน้อย หัวใจคุณนะ เท่มาก

ส่วนตรงนี้ที่ขาดพี่ได้เงินไหมพี่ได้เงินเยียวยาไหมคะ
ได้ชดเชยครับจากประกันสังคมครับผม

ตอนนั้นได้สามแสนกว่าบาทครับ
พี่เอาเงินสามแสนนั้นไปทำอะไร?
เอาไปสร้างบ้านครับ สร้างบ้านอยู่เท่าทุกวันนี้ครับ
ตอนนี้ติดจำนองอยู่
ครับผมจำนองกับคนในหมู่บ้านนะครับ

แม่ไปจำนองไว้สามหมื่นแม่แกก็อยากแบ่งเบาภาระจากผมไป อ่าฮะ

แม่คะแม่รู้สึกยังไง
จะเสียหายไม่คิดว่ามันจะขาดทุนพอดีปีนั้นมันแรงครับ
ผลผลิตไม่ได้ตามเป้า สามหมื่นนี่คือไม่ได้เลยครับ แม่คะ แม่รู้สึกยังไง ก็เสียใจค่ะอยากจะขอโทษลูกด้วยใจจริงค่ะ เพราะทำไงมันก็ไม่ได้คืนมาแล้ว
อยากขอโทษพี่ชะกันงั้นแม่ต้องคุยกับพี่ชะกันนะ

แม่ขอโทษลูกนะลูกนะแม่ทำไปเพราะแม่เพราะอยากรักลูก อยากแบ่งเบาภาระลูก
แม่รักลูกมาก แม่ไม่รู้จะทำไงไปหาเงินมันก็ไม่ได้ลูก
ผมไม่ได้โทษแม่หรอกครับ เงินแค่สามหมื่นบาทนี้ผมคิดว่า
แม่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโต แม่เขายังเลี้ยงได้
พระคุณน้ำนมของแม่มากกว่าเงินสามหมื่นอีก
ผมจะมาหาใหม่ดีกว่าครับ
ได้ยินลูกชายแล้วนะคุณแม่นะ
คุณแม่ วันนี้เหมือนยกภูเขาออกจากอกไหมคะ

มากครับนะครับ

สักก้อนหนึ่งเอาไปทำอะไรที่
คุณชะกันถนัดเป็น
กิจการของตัวเอง อยากจะมีรถ

ชิ้นทอดไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับ ขายลูก

มันไม่ยากครับคือขอให้แค่มีอุป
กรณ์มาล่ะมีเงินก็สักก้อนหนึ่ง

ของเราแล้วนะครับเรามีเงินเป็นทุน

ชีวิตที่สูงสุด หนึ่งล้านบาท

ครับซาเล้งก็ประมาณนั้นห้าหกหมื่น

อืมพี่ชะกันห้าเพลงเองนะ

จะขาดกำลังใจได้ยังไง

คนเป็นร้อยเป็นพันตรงนี้
หัวใจดวงเดียวที่เขาอยากได้

นี่ไง คุณน้อย
รักเห็นไหมไม่ต้องเดินไปเลยเดินมาเอง
จะทำไม่ได้ แม่แม่กำลังจะทำจะทำให้
ที่สุด จะทำให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วง
จะได้แข็ง
แปดหมื่นบาท ห้าเพลง

แต่คุณชะกันต้องผ่านเพลงนี้ไปก่อน

เป็นบทเพลงของขวัญใจผู้ใช้แรงงาน

และให้พี่ก้าวผ่านเพลงนี้ไปให้ได้นะพี่นะ

สู้ครับ ครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบา
ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรักใครหนอจะร่วมทางได้
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งทั้งไม่เจตนา แต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใดขอใจเรายิ้มให้กัน
ลำบากอยากเห็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า
เมื่อเจอปัญหา น้องอยากตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจคนจ
เพลงนี้ มันช่างได้ใจจริงๆ

พี่ชะการร้องไปแล้วเป็นยังไงมั้งคะ
จำไม่ได้นะครับว่าร้องถูกหรือเปล่า

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณชะกันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

เนี่ยไม่กี่นาทีตั้งแต่พี่ขึ้นมาเนี่ย

ยาใจคนจนจากคุณไม้พิรมพรนั่นเองนะครับ
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณชะกัน

เพราะว่าเวลาของรายการของเราหมดลง

ทำให้คุณชะกันก็จะต้องมา

ไปซ้อมมาเยอะฝึกฝนมาเยอะนะคะ
อยากให้พี่ได้ตังค์นะ

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

กลับมาติดตามคุณชะกันนะครับ

ดูสิว่าเขาจะไปตามฝันของเขาได้

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ เกิดวันนี้ไม่สำเร็จขึ้นมาเนี่ย

ถึงเวลานั้นจริง
เราก็ดิ้นลนสู้ต่อไปครับ

ลูกทำงาน
เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน